คือสุดท้ายแล้วเนี่ยก็ต้องช่วยกันประถมพยาบาลคุณแม่นะคะ
เพราะว่าแม่ร้องไห้เสียใจ
อย่างที่เราเห็นเนี่ยค่ะคือใจจะขาด
นะคะ มีเด็กผู้หญิงเสียชีวิตสองคนจากเหตุการณ์นี้
แล้วหนึ่งในนั้นก็เป็นลูกสาวของเธอนะคะ
จมน้ำในบ่อขุดเนื้อที่กว่าสองไร่
ที่บ้านบ่อขิงใต้อำเภอพนัฐนิคมจังหวัดชนบุรีค่ะ
กู้ภัยต้องไปประถมพยาบาลผู้เป็นแม่ก่อนนะคะ
ร้องไห้แทบจะขาดใจเกือบจะเป็นลม

ผู้เสียชีวิตก็คือเด็กหญิงจินตนาอายุสิบเอ็ดปี
กับเด็กหญิงดวงกมลอายุสิบสองปีค่ะ
เขาช่วยกันงมร่างหลังจากจมน้ำนานกว่าสามสิบนาที
น้องทั้งสองคนเนี่ยจมลงไปในน้ำลึกกว่าสี่เมตรอะค่ะ
ริมตลิ่งขอบบ่อยังพบปืนฉีดน้ำหนึ่งกระบอก
แล้วก็ถุงใส่เสื้อคลุมสีดำวางเอาไว้
ก็คาดว่าเป็นของเด็กผู้หญิงทั้งสองคนนี้แหละค่ะ
ก่อนหน้านี้เนี่ยมีเด็กมาเล่นน้ำที่บ่อน้ำสี่คน
แต่อากาศร้อนทั้งหมดก็ชวนกันลงไปเล่นน้ำ

แล้วก็จมหายไปสองคนนะคะ
เด็กก็วิ่งไปขอความช่วยเหลือจากชาวบ้านค่ะ
นานอยู่พี่แล้วก็ พวกพี่ๆเขามา
ก็มาช่วยกันงมหาอีกคนหนึ่งคนโต

สี่เมตรได้พี่ น้ำลึกมากครับ สี่เมตร
เพราะว่ามันเป็น มันเป็นมันชันลงไปอย่างนี้
เลยพี่ แล้วรู้ได้ไงครับมีน้องจมน้ำ อ่า
มีน้องอีกคนนึงครับเขาโทรไปบอก

ไปหาน้องคนที่โทรบอกผมครับ
แล้วน้องคนนี้เข้ามาแล้วเขาก็เลยโทรหาแฟนผม ตำรวจสภ.พนัสนิคมนะคะก็นำร่างของเด็กทั้งสองคนส่งสถาบันนิติเวชเพื่อชันสูตรค่ะแล้วก็ นี่เป็นอีก ครับ
ข่าวหนึ่งนะคะให้ระวังลูกหลานออกมา ระวังลูกหลานอย่างใกล้ชิดนะคะที่จะเล่นน้ำคือบางทีในพื้นที่ที่เด็กอาจจะชิน
แต่มันเกิดเหตุไม่คาดคิดขึ้นมาได้นะคะ
ฝากดูแลอย่างใกล้ชิดด้วยค่ะ